กันครึ่งโหลมากันหกคนค่ะ
ลงจากรถแล้วเอามีดมานะ

นี่กล้องวงจรปิดเห็นไหมห้าทุ่มกว่าจะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
ทุ่มสี่สิบแปดเห็นไฟสามดวงของมอเตอร์ไซค์สามคัน

แล้วไปกรีดทำลายป้ายหาเสียง
นี่อยู่ที่พื้นที่บ้านเกียงดอยนะคะ
ที่อำเภอเทิงของจังหวัดเชียงรายค่ะ
โอ้ยเหตุการณ์นี้เนี่ยถามว่าป้ายใครโดนกรีดอะ
ป้ายของดรชูชาติวิสิลานนท์
ผู้สมัครสอสอไทยสร้างไทยเชียงรายเขตห้าเนี่ยนะคะ

ตรงหน้าเนี่ยหายขาดไปหมดเลย
แล้วยังมีป้ายหาเสียงที่อยู่โรงเรียนตรงหน้าโรงเรียนบ้านเกียงใต้

คงจะเป็นการกลั่นแกล้งนะคุณผู้ชม

แล้วก็รายงานไปยังทางพรรคให้ได้ทราบแล้วด้วย แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีคำสั่งของพรรคหรือว่ามติของพรรคว่าจะให้ทำยังไงต่อกรีดป้ายทำลายป้ายเขียนป้ายผิดกฎหมายนะคะ ไม่รู้ว่ากินหญ้าหรือเปล่า